เป็นคนพิการวัยสี่สิบแปดปี

แต่ว่าคนที่มีอวัยวะครบสามสิบสองกับพิการหัวใจ

เขาเป็นกู้ภัยช่วยเหลือคนมานานหลายปี
สุดท้ายก็ผ่านตัวไปเป็นคนขายลอตเตอรี่

แล้วก็ไม่ยอมส่งลอตเตอรี่มาให้

ดูชีวิตเขาสิแล้วคุณทำกับเขาได้ขนาดนี้นะฮะ

พิการแขนขาขาดทั้งสองข้าง
เข้าไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทร

แล้วก็สลิปการโอนเงินในการสั่งซื้อ
สลากินแบ่งรัฐบาลกับผู้หญิงคนหนึ่ง

หลังจากโอนเงินไปให้ก็ไม่ยอมส่ง
สลากินแบ่งมาให้ตามวัน
แล้วก็เวลาที่มีการนัดกัน
สุดท้ายไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยครับ

มันก็คือเพลิงพักเพลิงพักเพลิงหนึ่งนะฮะ

มูลนิธิไตรคุณธรรมนะฮะ
ก็ดังเหมือนกันนะหลังจากทำหน้าที่ช่วยเหลือคน

เริ่มเคลื่อนตัวช้าก็เลยคิดว่า
ควรพักดีกว่าพักจากการเป็น
กู้ภัยนะฮะแล้วก็หันมา
ขายลอตเตอรี่หวังจะเก็บเงินไว้ใช้
ช่วงบ้านปลายชีวิตประจวบเหมาะกับ

ก็ต้องไปขายแปดสิบบาทใช่ไหม

ทำให้ต้องการสั่งซื้อก็สั่งซื้อไป

รอรับลอตเตอรี่ตามวันที่กำหนด

ตุลาคมกลับไม่มีการส่งมาให้

สุดท้ายไม่มีการตอบกลับมาเลย

แต่น้ำไม่เคยงอมืองอเท้าแบร์มือขอเงินใคร
รับจ้างทำงานทุกอย่างเท่าที่จะทำได้

อยากให้ตำรวจติดตามผู้หญิงคนนั้นให้ได้
มาดำเนินคดีในข้อหาช่อโกง

ในราคาใบละเจ็ดสิบกว่าบาท

หมื่น หมื่นห้าพัน
ก็ประมาณหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยบาทนะฮะ

สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีก็บอกว่า

ให้ไปตรวจสอบในเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนนั้น

ถ้าเกิดจะสั่งซื้อของผ่านทางโซเชียลอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊คต่าง
ต้องระวังเพราะว่ามันก็มันก็

มันก็มีการหลอกลวงกันบ่อยมากเหลือเกินในสมัยนี้